ได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน

ไหนว่างให้มาบ้าง
รวย รวยไม่รวยไม่เคยลวงลาม
ยังเป็นหนึ่งบนถึงประจ
ไม่เคยลืมคำคนลำลูกกา
ลืมคำคนลำลู

นะ ค่ะ น้องโย
พี่ติ๋วร้องเพลงนะ
เชียร์นะลูก
พี่ติ๋วไหม รักค่ะ

เนี่ย

ขวบ ตั้งแต่เกิดค่ะ อยู่ตั้งแต่เกิด อยู่ตอนประมาณสามขวบ แล้วตอนนี้หนูกี่ขวบ
แล้วคะ เก้าแล้วค่ะ
แล้วตอนสองขวบ
ไปอยู่ไหนมา ไม่ได้ไปอยู่ไหนค่ะ ก็อยู่นี่แหละ

ไปอยู่ไหนมา เอาละ ขอ อยู่ตั้งแต่เกิด

ไปได้แต่ก็ต้องเป็นไปตาม

เพลงนี้มูลค่าสี่หมื่นบาท

และเพลงที่สามนะครับ

นะครับร้อง
ครับ

มากหรือร้องไม่ได้

โอ้โห
สำเร็จจริงค่ะไม่ได้ฝันไปค่ะ
สำเร็จด้วยหยาดเหงื่อและแรงกายของตัวเองค่ะติ๋วค่ะ

เรียกว่าเหมือนกับเพลงที่สิบทุกเพลง
นะครับตอนนี้เพลงที่สามเท่านั้นเอง
กดดันคุณป่าเงินเงินสำหรับเขาสำคัญ
แต่ก่อนเนี่ยรับจ้างรีดผ้า
ซักผ้าได้ตัวละสองบาทห้าบาทมั่ง
จะเอาไปทำอะไรวางแผนหรือยัง?
เอาให้แม่ไปใช้เขาให้หมดก่อน
เพราะว่าหนึ่งก็แม่ก็เครียดด้วยเรื่องหนี้สินนะคะ
อาจจะปลดบล็อกให้แม่ยิ้มอีกครั้งหนึ่ง

เรียบร้อยเพราะเพลงเพลงนี้เลยคุณป๋า เพลงสาว
ครับออนอรดีนะครับถูกต้อง ทั้งเนื้อเพลงและชื่อเพลงและเพลง
ตอนนี้เงินที่คุณแม่เป็นหนี้สามหมื่นศูนย์สลายแล้วฟับตอนนี้คุณแม่ไม่ได้เป็นหนี้ใครอีกแล้วนะ
ไม่ได้เป็นหนี้ใครเพราะหนี้เลยเพราะติ๋วและยังมีเงินติดกระเป๋าอยู่นะตอนนี้อีกหนึ่งหมื่นบาท

ก็ขาดอีกแค่สองเพลงมาเจอกันคราวหน้าได้แน่นอนนะครับถ้าทำได้เนี่ยแปดหมื่นบาทไม่พลาดไปไหน
คือเพลงที่สี่และเพลงที่ห้าเพลงที่สี่หกหมื่นเพลงที่ห้าแปดหมื่นแล้วถ้าตัวช่วยมันยังเหลืออยู่
ความมั่นใจเพิ่มอยู่ก็ไปต่อได้เป็นเพลงที่หกหนึ่งแสนบาทเพลงที่เจ็ด
เพลงที่แปด สามแสนเพลงที่เก้า ห้าแสนเพลงที่สิบ หนึ่งล้านบาท
แล้วมีคนเคยทำได้แล้วเขาเอาเงินจากรายการไปแล้วจริงด้วย
ก็มาเป็นกำลังใจให้กับติ๋วต่อไปนะครับในร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตในคราวหน้านะครับ
อย่าลืมนะครับคุณผู้ชมทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์นะครับ
เย็นแบบนี้ไม่ต้องไปไหนครับสิบแปดนาฬิกายี่สิบนาทีเป็นต้นไปนะครับ
ไทยรัฐทีวีช่อง๓๒เปิดค้างเอาไว้เลยนะครับตั้งแต่สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาทีร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต
ค่ะและไม่ต้องเปลี่ยนช่องไปไหนค่ะคุณผู้ชม ถ้าเราต่อลมหายใจและต่อชีวิตได้ จะดีแค่ไหนคะ
ติดตามได้ค่ะในรายการต่อไปเกมต่อชีวิตกับพี่เอชยามิตรชัยค่ะ
กลับมาเชียร์น้องติ๋วได้ใหม่ในคราวหน้านะครับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
เก่งค่ะ
นอกจากซักรีดแล้วเนี่ย มีอาชีพเสริมอื่นไหมคะคนเก่ง

เพื่อนน้องที่โรงเรียนก็สั่งลงทุนน้อยค่ะ

พ่อเหนื่อยไหมอะ

ไม่เหนื่อยค่ะ
อยู่ดีทำไมถึงอยากถามพ่อว่าพ่อเหนื่อยไหม?
รู้สึกว่าภูมิใจมาก

ติ๋วเหนื่อยไม่เท่าพ่อกับแม่ค่ะ ขอโทษทำไมเมื่อใจเธอนั้นไม่รู้สึกผิด ในเมื่อเธอคิดกำไรชีวิตคือการน